อีกหนึ่งเรื่องเชื่อว่าหลายคนน่าจะเห็นในโลกโซเชียลแล้วล่ะ

ถ้าเป็นขยะธรรมดาก็เรื่องหนึ่ง
ขยะที่ว่าเนี่ยนะคะมันคือถุงยางอนามัยคุณผู้ชม
แล้วมีทุกสีมีทุกไซส์มีทุกแบบ
ลอยเกลื่อนคลองไปหมดเลยเนี่ย

นี่ค่ะผู้ชายคนนี้ที่ใช้ชื่อว่านายอร่อยอุมามิ

เฮ้ยนายทิ้งแบบนี้เลยเหรอ
แล้วก็บอกพี่กัดว่าริมคลองบางกอกใหญ่
มันมีซองอะไรนะสบู่อะ
ซึ่งมันเห็นชื่อโรงแรมที่ตั้งอยู่ใกล้ด้วย
คือทีนี้ค่ะพอเขาถ่ายรูปนี้ลงไปใช่ไหมคนก็

คือแชร์ในแง่ของการตำหนิและวิภาควิจารณ์นะว่าเฮ้ย
คุณปล่อยให้คุณทิ้งขยะแบบนี้ได้ยังไง

แต่ไอ้ขยะแบบนี้มันอุจจาตามาก
คนผ่านไปผ่านมาอันนี้คือซองสบู่ที่ว่านะคะ

เขาบอกว่าอยากให้โรงแรมที่มันมีชื่ออยู่ตรงนี้

ซึ่งจุดที่เจ้าของเฟซบุ๊กถ่ายรูปมาคือ
ปากซอยจรรย์สนิทวงเจ็ดทับหนึ่งค่ะ
คลองนี้คือคลองวัดเจ้ามูลเป็นคลองสาขาก่อนที่จะลงคลองบางแวก

ไม่ว่าจะน้ำไหลไม่ว่าจะน้ำลดหรือน้ำจะล้น
ถุงยางเนี่ยนะคะลอยเกลื่อนเลย

มันก็ลอยติดอยู่ที่โครนในคลองบ้าง
ลอยติดอยู่ตามเศษไม้ตามรากไม้ที่โคนต้นไม้บ้าง

ชาวบ้านคนหนึ่งเขาเล่าให้ทีมข่าวเราฟังนะบอกว่า

ก็เห็นถุงยางเนี่ยมันลอยตุ๊บปองตุ๊บปองมาตามน้ำเกลือนกลาเต็มไปหมด
ที่ผ่านมาไอ้ขยะตามคลองก็พอเห็นอยู่หรอก
แต่ไม่เคยเห็นขยะเยอะขนาดนี้
และไม่เคยเห็นขยะที่น่าเกลียดขนาดนี้มาก่อนนั่นสิ
เขาบอกว่ามันน่าจะมาจากโรงแรมแห่งหนึ่งในย่านจรัญสนิทวงศ์ที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากคลองที่เกิดเหตุนี่แหละ
พอเห็นภาพถุงยางอนามัยลอยมาเยอะขนาดนี้
ไอ้ปลาที่ตกได้เนี่ยเออปล่อยคืนดีกว่าวะ

ไม่รู้ว่าปลาตัวนี้ได้รับสารอาหารอะไรไปบ้าง
แต่คำถามคือโรงแรมเขาตั้งใจทิ้งออกมาเป็นแบบนี้เลยเหรอ
คุณทำแบบนี้ได้เลยจริงเหรอ?

หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบหน่อยได้ไหม
เพราะว่าต้นเหตุเนี่ยมันมาจากที่ไหน
ใช่โรงแรมหรือเปล่าคือก็ยังไม่ได้อยากกล่าวหามาก
แต่ก็นึกไม่ออกว่าจะมาจากที่ไหนได้ที่มันเยอะมากมายขนาดนี้ค่ะ
แล้วคลองแห่งนี้ชาวบ้านเขาก็สัญจรผ่านไปผ่านมาผ่านไปผ่านมา
ช่างภาพก็ช่างซูมให้ดู ถุงยางอนามัยคอยทักทายทุกคนอยู่แบบนี้ค่ะ

ทีมข่าวเราลองไปสอบถามโรงแรมที่ปรากฏชื่ออยู่ด้านหน้าซองสบู่ที่ลอยในคลอง
เขาบอกว่าโรงแรมไม่สะดวกให้สอบถามค่ะ
เป็นหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วนะไปดูให้หน่อย

ค่ะ เออมีชื่อโรงแรมด้วยก็ต้องตรวจสอบด้วยนะครับ